คุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สังคมก็ให้ความสนใจจับตาดูนะคะว่าจะไปในทิศทางไหน
เรื่องของคดีวัยรุ่นเจ้าถิ่นย่านบางแคที่ยกพวกไปถล่มหน้าบ้านคู่อริ
แล้วก็กลับเป็นฝ่ายถูกแทงเสียชีวิตไปสองศพ
ล่าสุดค่ะวันนี้สารอาญาธนบุรีให้ประกันตัวในบาสแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นด้วยวงเงินห้าแสนบาทนะคะ
นี่แหละค่ะที่ศาลอาญาธนบุรีทนายไพศาลเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยหมอปลาก็พาแม่และแฟนสาวของนายบาส
ผู้ก่อเหตุไปที่ศาลเพื่อยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
เสียเปียนายสาริศแสงจันทร์เป็นผู้ออกหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาท ยื่นต่อศาลเป็นหลักประกันค่ะ
ก่อนที่จะยื่นประกันตัวเนี่ยแม่ของในบาสถึงกับยกมือไหว้ขอบคุณทนายไพศาลหมอปลา
แล้วก็เสียเปียนะคะที่ช่วยเหลือเพราะเธอบอกว่าลำพังเธอคนเดียวคงไม่มีเงินที่จะยื่นประกันตัวลูกชายแน่นอนค่ะ
แล้วก็หมอปลามากเลยค่ะที่แบบ ที่เมตตาเรากับลูกแค่สองคนอะ ไม่คิดว่าจะ อืม
ได้รับโอกาสแบบนี้อีก

ได้ไหมฮะ ไม่มีค่ะ เราเป็นแค่คนอยู่แค่ห้องเช่าห้องแถว

ไม่มีปัญญาแน่นอนค่ะ กลัวไหมพอลูก
ถามทนายเรื่องของคดีเนี่ยนะคะทนายภัยศาลบอกว่าขอเก็บไว้ในสำนวน
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับฝั่งในบาส
เพราะว่าคลิปล่าสุดก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาท
ทีมกฎหมายจะติดตามการทำสำนวนคดีของตำรวจ
ว่าจะมีการสอบสวนกลุ่มคู่กรณีเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะว่าจากพฤติกรรมของคู่กรณีนั้นเข้าข่ายความผิดหลายข้อหาค่ะ การต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงในลักษณะที่เราเห็นตามในภาพข่าวนะฮะ
คือเขาจะมากี่คนเนี่ยจะมีอาวุธทางฝั่งเราจะมีอาวุธหรือไม่เนี่ยเขามากันหกเจ็ดคนมันก็เปรียบเสมือนมีอาวุธแล้วนะครับมันเป็นการเท่าเทียมนะเพราะว่าทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยทั้งกี่คนนะฮะกับแล้วไอ้ที่พกไปมันเป็นแค่มีดไม่ใช่ปืนนะมันเป็นอาวุธเบาไม่มีอะไรมันก็ต้อง ต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนอะไรใดๆเนี่ยไม่ได้กังวลส่วนคู่กรณีจะให้ข้อเท็จจริงยังไงเนี่ยก็เป็นคำให้
การของเขาคำกล่าวอ้างของเขาแต่ส่วนของเราเนี่ยเราได้เก็บพยานหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้วนะครับพร้อม
การต่อสู้คดีทนายก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าขอปิดเป็นความลับนะ
ส่วนเจ้าที่ตำรวจเราอยากจะขอให้สอบเพิ่ม
ทางตัวผู้ต้องหาเองแล้วก็สอบเพิ่มคู่กรณี

เพราะว่าเบื้องต้นคู่กรณีก็มีหลายข้อเก่าหา
ที่จะต้องถูกดำเนินคดีเช่นกันนะครับ
ศาลอาญาธนบุรีนะคะพิเคราะห์แล้วผู้ร้องขอปล่อยชั่วคราวนั้น
เป็นผู้ที่มันดาของผู้ต้องหาไว้วางใจ
และไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์ในการนำหลักประกันมาวางต่อสาร
จึงอนุโรมให้ผู้ร้องเป็นผู้ร้องขอประกันตัวผู้ต้องหารายนี้
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาโดยตีราคาประกัน ห้าแสนบาทนะคะ
โดยให้ผู้ร้องเสนอหลักประกันเข้ามาพิจารณาภายใน เจ็ด วันตั้งแต่วันนี้
ก็มีการนำเงินสด ห้าแสน บาทมาวางเป็นหลักประกัน
สารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ใช้เป็นหลักประกันในการปล่อยชั่วคราวนะคะ

ตอนที่ออกมาจากศาลนะคะหลังจากพิจารณาปล่อยชั่วคราวแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้มีคนไปให้กำลังใจไปช่วยเหลือบาสเยอะเลย

ขอขอบคุณคนที่มาช่วยมาให้กำลังใจ
ลาเสียเปียนะคะแล้วก็แม่นะคะ

ขยับเข้ามาดูคลิปกันชัดอีกทีดีกว่า
แล้ววันนี้มันมีคลิปอีกมุมหนึ่งด้วยนะฮะ

เราจะพูดกันไปว่ากันไปตามภาพ
ตามข้อที่จริงที่เราเห็นจากตาของเรา

คลิปแรกนี่คุณผู้ชมคงจะได้เห็นกันมาบ้างแล้วนะฮะ
นี่ครับมาแล้วนะครับ
เจ้าถิ่นบางแคร์นะฮะ
มีใครบ้างมีชื่อปะไว้ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วย
คนไหนคนเจ็บคนไหนคนเสียชีวิตมากันแล้ว
หรือว่าในบาสผู้ก่อเหตุที่หน้าบ้าน
คือผมไปดูแล้ว
ผมก็ไม่เห็นเขาเอาอาวุธอะไรมา
แต่ก็เอาไอ้ของแถวนั้นน่ะ
มีกระมังมีหินมีไม้กวาด
มีอะไรก็ปลาเข้ามาที่บ้านนี้นะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะคือมันสร้างความเสียหายในบ้าน
บาสมาแล้วบาสเปิดประตูปั๊บที่มือไพ่หลังอยู่นะมีมีดนะ
มีมีดสองเล่มวิ่งออกไปฮะวิ่งออกไปแล้วคราวนี้เนี่ย
มันหลุดกล้องไปนิดนึงหลุดกล้องไปนิดนึง
แต่เห็นไอ้วัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยมันก็ไปคนละทิศคนละทาง
ในนิดหรือภาสกรชัยมนตรีเพื่อนรุ่นพี่ของกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ตะโกนบอกตีมาดิตีมาดิอย่าหนีดิรุมมันดิ
ก็เลยตีและลุมกันแบบนี้ฮะ
คลิปนี้เป็นที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ครับก็จะเห็นว่าบาสเนี่ยนะฮะโดนหกรุมหนึ่ง
แต่บาทก็ฮึดสู้แล้วก็แบบสู้แบบคนจนตอกคุณผู้ชม
เอามีดเหวี่ยงฟันไปไม่ยั้งนะครับ
ชาวบ้านก็ตะโกนพอแล้วพอแล้วนะฮะอยากให้เหตุการณ์มันหยุด
แล้วจากนั้นนะครับเราจะเห็นภาพในนิด
ในนิดดูนะดูลูกศรไว้นะในนิดเนี่ยนะฮะ
นายนิดเนี่ย ก้มลงนะครับแล้วก็กราบในบาส
แล้วก็ร้องบอกว่ายายาเนี่ยฮะนิดนิดนะฮะ

เพราะว่าแซมหนึ่งในกลุ่มของเขาถูกแทงนอนอยู่กับพื้นแล้ว

อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ในนิดเนี่ย

โดยมีบาร์สเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย

นายเยอร์ก็ลากลากกลับมาแล้วคนที่บาดเจ็บ
และคนที่เสียชีวิตก็นอนอยู่ที่พื้น

บาสเนี่ยกลับมาบ้านนะด้วยสภาพที่คิ้วซ้ายแตก
ตามตัวเนี่ยถลอกปอกเปลือกไปหมด
และที่สำคัญแขนเนี่ยหักผิดรูปนะ
แล้วเขาก็รออยู่อย่างนั้นนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น
รอให้ตำรวจมาคุมตัวเขานี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากภาพวงจรปิดหรือว่าภาพที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้
ที่เราเอามาเล่าให้ดูเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละค่ะจากภาพที่เราเห็นตรงนี้
ก็ต้องบอกว่าคนในโลกออนไลน์หรือคนที่ได้รับรู้เหตุการณ์นี้
ตอนนี้เนี่ยมีเป็นสองส่วนนะคะ
บางคนก็เห็นใจผู้ก่อเหตุ
บางคนก็เห็นใจกลุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะ

ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีนี้จะถูกดำเนินไปในทิศทางไหน
อย่าพลาดเลยเขาจะมาดูกันทุกแง่ทุกมุม
มีแขกรับเชิญที่จะมาวิเคราะห์ถึงคดีนี้ด้วยอย่าพลาดนะ
ใช่ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูในมุมต่างที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
สำหรับคดีนี้นะคะแต่ในช่วงนี้ดิฉันจะพาไปดูความคิดเห็นของทนายสองคนนะคะ
เพราะว่าอย่างทนายอนันตชัยเนี่ยนะคะท่านบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่ มีความคับคล้ายคับคลากับคดีหนึ่ง
คุณผู้ชมต้องคุ้นก็คือคดีลุงพิการขายขนมปัง
จำได้ไหมคะกรณีนี้มีความคล้ายกันแต่ว่าจุดต่างก็คือผู้ที่ถูกยั่วยุกรณีนี้ไม่ตายนะคะ
แต่คนที่ตายคือฝ่ายที่มายั่วยุนะคะทนายเกิดผล อีกท่านหนึ่งบอกว่า
อย่างกรณีที่นายบาสถูกกลุ่มวัยรุ่นมาหาเรื่อง
เป็นเหตุให้คู่กรณีเสียชีวิตเนี่ย นายอนันตชัยชัยเดชได้ตั้งข้อสังเกต
คดีนี้จะไปคล้ายกับคดีคุณลุงพิการขายขนมปัง
ตอนนั้นโดนแก๊งวัยรุ่นเจ็ดคนทำร้ายจนเสียชีวิต
นายอนันตชัยบอกว่าในทางคดีมีความคล้ายและต่างกันอยู่
เพราะคดีลุงพิการขายขนมเนี่ยลุงสมเกียจอยู่บ้าน
กลุ่มวัยรุ่นมาหาเรื่องยั่วยุจนสุดท้ายต้องเอาอาวุธออกไปป้องกันตัว
ซึ่งทั้งลุงสมเกียจและในบาสเป็นผู้ถูกกระทำ
และถูกยั่วยุก่อนก็เลยต้องออกไปป้องกันตัวเหมือนกัน
แต่คดีลุงสมเกียจลุงสมเกียจเสียชีวิต
แต่ในบาสไม่เสียชีวิตแต่คู่กรณีเป็นฝ่ายเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นคดีนี้งานยากของทนายค่ะ
ที่จะต้องหาหลักฐานมาต่อสู้เพื่อให้สารพิจารณาว่า
ในบาสนั้นทำไปเพราะถูกยั่วยุและเพื่อป้องกันตัว
ตรงนี้คือสิ่งที่ทนายจะต้องหาหลักฐานมา
สิ่งที่ตำรวจควรรีบสอบพยานหลักฐาน

ก็คือพญาหลักฐานในที่เกิดเหตุต้องให้ครบ

ก็ควรแจ้งข้อหาดำเนินคดีทันที

ไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้เสียหายไปแจ้งความ

ถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ส่วนข้อหาที่ในบาสถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สามารถเปลี่ยนแปลงให้เบาลงได้หรือไม่

เขาก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเฮ้ยข้อหาไม่ใช่เขาจะเปลี่ยนได้
จากทำร้ายร่างกายเป็นพยายามฆ่าหรือเป็นฆ่าอะไรพวกนี้
แต่ข้อหาแรกต้องตั้งคือฆ่าก่อน
คือเล็กอย่างหนึ่งอาวุธที่น้องเอามาเนี่ยต้องไม่มีเหตุสมควรนะ
แต่น้องเขาเอามาเนี่ยป้องกันตัวก็ได้
เพราะฉะนั้นอยู่ในแกนอยู่ที่ในในทางแนวทางการสู้คดีของน้องเขา
เพราะฉะนั้นแต่ผมเอาใจช่วยน้องเขานะ
ผมไม่ใช่ว่าจะจะแบบใช้ความรุนแรงนะ
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเรามาก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายสมเกียรติศรีจันทร์ชายพิการขายขนมปังมาก่อน
ทนายอีกท่านหนึ่งนะคะทนายเกิดผลแก้วเกิดเอ่อแก้วเกิดค่ะ
ก็ให้ความเห็นบอกว่าคดีนี้นายบาสไม่อาจอ้างว่าป้องกันตัวได้
แต่การที่ในบาสใช้มีดแทงคนตายและทำร้ายกลุ่มเพื่อนคนตาย
เกิดจากกลุ่มผู้ตายข่มเหงจิตใจอย่างร้ายแรง
เป็นเหตุให้ในบาสบันดาลโทษะจึงลงมือกระทำต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น
และไม่น่าจะเป็นเรื่องของการสมัครใจทะเลาะวิวาสแต่อย่างใด
หากทางการพิจารณาเป็นไปแบบนี้เชื่อว่าศาลจะเมตตาและลงโทษสถานเบาค่ะ
นี่ก็เป็นความเห็นมุมมองของสองทนายกับคดีที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ